เอามาดูเรื่องนี้กันต่อเราจะต้องอยู่กับคนหลอนยากันไปอีกนานเท่าไหร่คะ
มาทุกที่เลยวันนี้มาจากบุรีรำนะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่ง
ป่วยจิตเวทแล้วหลอนยาหนักเลยค่ะก่อเหตุทำร้ายเพื่อนบ้านสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
สาหัสนะคะเพราะว่ากรามหักปากฉีกฟันเนี่ยล่วงเป็นแถบเลย
คนนี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเป็นเพื่อนบ้าน เข้ามาห้ามเขา โอ้โหโดน
นี่คือสภาพของเพื่อนบ้านของผู้ชายคนนี้ค่ะนะคะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
อยู่ที่ตำบลบ้านยางจังหวัดบุรีรำนายศักดิ์ศรีโปร่งจิตค่ะ
ตอนที่เขาไปเจอนี่นอนสลบไม่ได้สติเลยนะคะสภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ค่ะ
ฉีกฟันร่วงใบหน้าบวมปูดตาข้างซ้ายปิดกรามหักค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย แม่ยายของนายศักดิ์ศรีคนเจ็บเนี่ยนะคะ
นางเพียงนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยในหารอายุสามสิบสองปีคนก่อเหตุ
นายหานจะเข้ามาทำร้ายนางยุพินนายศักดิ์ศรีอยู่บ้านติดติดกันก็ร้องห้าม
ทำให้ในหารไม่พอใจวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วชกต่อยจนล้มลงแล้วหลังจากนั้นก็กระทืบ
ไปที่ศีรษะและใบหน้าแบบบ้าคลั่งเลยจนลูกเขยของเธอเนี่ยสลบ
นี่อันนี้คือวงจรปิดที่เขาต้องรีบปิดร้านหนีเลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยอะค่ะครับนะคะตอนนั้นนางยุพินอินทยุงนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำเขาบอกเขาเคยไปแจ้งความเพราะถูกในหารทำร้ายหลายครั้ง
ตำรวจจับไปแล้วก็ปล่อยออกมาเพราะว่าคือเป็นผู้ป่วยจิตเวทไงคะ
ก็ดำเนินคดีไม่ได้แล้วบอกว่าให้ระวังและดูแลตัวเองไปก่อน
คือถ้าไปดูประวัติเนี่ยในหารเองก็เคยทำร้ายพ่อตัวเองจนเสียชีวิตมาแล้วด้วย
เหรอโอ้โห
ไปแจ้งตำรวจเขาก็บอกให้แต่เราระวังตัวเอาเองเพราะว่าทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่เราก็ระวังไม่ทันหรอกเรื่องอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็ต้องเจ็บตัวฟรีมาหลายคนแล้ว อืม

จนกลัวจนใจสั่นเลย กลัวมันเราอยู่เฉยๆก็กลัวเขามากระทืบเอาตายตายจริงๆเลยจน อืม คือตอนนี้อยู่อย่างหวาดผวา
ภาวะยังอยู่ภาวะอยู่เนี่ย ใจสั่นไปเพราะนั้น จะร้องไห้เลย เห็นมันมาทำเอาดื้อๆอย่าง
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมก็ฟังดูแล้วกันนี่คือคุณภาพชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนะชุม

มีวันไหนที่เราไม่ได้อ่านข่าวแบบนี้
ไม่มีนะ เนี่ยค่ะอยู่กันแบบนี้ค่ะทีมข่าวไปดูหมู่บ้านนี้นะคะ
พบว่าหลายคนก็ยังอยู่ในอาการภาวะ
กับกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้น

ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาควบคุมตัวในหารด้วย
ก็ไปสอบถามนางน้ำพึ่งนะคะ

ซึ่งคนนี้ใกล้ชิดกับนายหารที่สุดเพราะว่าเคยดูแล
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขานี่แหละเป็นคนไปรับยา
มาให้ในหารยาจิตเวทนะคะ
พ่อในหารเสียชีวิตแม่ป่วยติดเตียง

หารก็เลยเป็นคนขี้น้อยใจเพราะว่าขาดความอบอุ่น
แล้วตัวเองก็เคยจำคุกคดียาเสพติด

ข้าวในคุกอร่อยกว่าข้าวที่บ้าน นี่ โอ้ย
ส่วนสาเหตุที่ไปทำร้ายเพื่อนบ้านคาดว่าน่าจะมีความทรงจำ

มีคนมานินทาแล้วก็ฝังใจ
กับสามครอบครัวที่อยู่ใกล้กันค่ะ

พอบ้านนั้นเขาฉาบปูนหรือทำอะไรเขาไม่สน
แล้วเขาไล่เลยค่ะเขาจัดการเลย

คุณจะมองเขาปุ๊บเขาจะจะทันทีเลย

สำหรับพื้นที่นี้ชาวบ้านขอให้หน่วยงาน
จะได้ไม่มาก่อเหตุอีกนะคะเพราะว่าเขาบอกเขาทนมาเป็นสิบปีแล้ว
อยู่ที่ บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ครับ